มาดูกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะจากที่ระดมกำลังการตามหาเด็กชายวัยหกขวบน้องการค่ะ
ที่หายไปจากสวนผลไม้ท้ายบ้านตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาตามหากันอยู่ตั้งนาน
สุดท้ายบ่ายวันนี้เจอตัวน้องแล้วนะคะแต่ว่าน่าเสียใจที่เจอน้องเป็นศพค่ะ
เดี๋ยวเล่าย้อนให้ฟังก่อนนะคะคือน้องเนี่ยเป็นเด็กเงียบ
แล้วก็ชอบไปเดินเล่นที่สวนผลไม้ท้ายบ้านซึ่ง วันเสาร์ที่ผ่านมาน้องเนี่ย
เดินเล่นแล้วหายไปเลยไม่กลับมาบ้านค่ะอาก็ระดมชาวบ้านกันออกตามหา
แล้วก็เนี่ยค่ะ จังหวะที่ออกตามหาเนี่ยนะคะ
ไปเจอสารพระภูมิของชาวบ้านที่ตั้งอยู่กลางสวนผลไม้ห่างจากบ้านน้องการประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็เจอตุ๊กตามดตะนอยสีดำที่น้องการชอบถือติดตัวไปด้วยในวันที่หายออกจากบ้าน
ตุ๊กตาตัวนั้นวางอยู่บนหน้าสารพระภูมิค่ะแต่ที่มันน่าขนลุกก็คือว่า
มันมีตุ๊กตานางรำห้าถึงหกตัว แต่เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพ
อยู่ในสภาพถูกจับหักหัวแล้วก็นอนลงไปแบบนั้นนะคะ หลายคนก็เชื่อกันว่า
ต้องเป็นอาถรรพ์อะไรสักอย่างแน่ที่ทำให้หาตัวน้องการไม่เจอนะคะ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พบน้องการแล้วนะคะ
แต่พบเป็นร่างไร้ลมหายใจค่ะอยู่ในป่ายางที่พื้นที่หมู่สองที่ตำบลพลับพลา
อำเภอเมืองจันทบุรีก็ห่างจากบ้านของน้องประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร
ชาวบ้านที่มาพบศพเนี่ยบอกเลยนะคะว่าแวบแรกที่เห็นเนี่ยในใจคิดอย่างเดียวเลยว่า
ขออย่าให้ใช่ศพเด็กเลยแต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ก็เป็นศพน้องจริง
ที่น่ากลัวก็คือร่างของน้องเนี่ยแขนทั้งสองข้างขาดนะคะ
แล้วร่างท่อนล่างก็ขาดด้วยค่ะ เลาะลงมาปั๊บก็มา ครับ
ซึ่งอาของน้องการนะคะก็บอกว่าจริงบริเวณที่พบศพน้องเนี่ย
เมื่อวานก็เดินมาหานะเดินมาหาตรงจุดนี้เป๊ะเลย
แต่ไม่เจอร่างน้องเลยค่ะครับแถมผู้ใหญ่บ้านก็บอกเหมือนกันว่า
กลางวันเมื่อวานนี้ก็ปูพรมค้นหาเดินเรียงหน้ากระดานก็ผ่านตรงนี้เหมือนกัน
เออแต่ก็ไม่เจอเอ๊ะหรือมันจะมีอาถรรพ์จริงจริง
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบสภาพศพแล้วเนี่ย
อย่างที่ชาวบ้านเขาบอกค่ะว่าร่างของน้องเนี่ยนะมีแค่หัวแล้วก็ลำตัว
แขนสองข้างหายไปลำตัวท่อนล่างก็หายไป
ลักษณะเหมือนถูกสัตว์กัดแทะค่ะแล้วก็ไปเจอกางเกงของน้องตกอยู่ข้างลำธารด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยคิดว่าน้องน่าจะเดินพลัดตกลำทานแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
แล้วฝูงสุนัขที่เป็นสุนัขเฝ้าสวนนะคะ
น่าจะไปลากร่างน้องขึ้นมาแล้วก็อาจจะกัดน้อง
เหลือแต่สภาพแบบนั้นก็เดี๋ยวยังไงต้องมีกระบวนการพิสูจน์ทราบก่อนนะคะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยน้องเสียชีวิตจากอะไรจากการจมน้ำตาย
หรือจากการถูกสัดกระแทะหรืออะไรกันแน่
สงสารนะเพราะว่าน้องก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะ
เอามาให้อาเลี้ยงนะครับ